ไม่ได้พาไปดูลิงอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อยกันที่นี่นะ ครับค่ะ อ๋อ

ซึ่งจะเด็ดถูกใจขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกินตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดลบบุรี
มาวันนี้เอาใจคนทานเนื้อแถมชอบทานเส้น
เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่สารพระการแห่งนี้
เดี๋ยวผมจะไปเจอกับเพื่อนของผมนัดไว้แล้ว พี่ลิงที่แสนน่ารักไง
จากสารพระการมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้ว
ก็จะมีพระปางสามยอดให้ได้เดินชมวิวเดินเพลิดเพลิน
แถมได้ทักทายน้องลิงโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
เอาไหม เอาไหนนะเพื่อน เพื่อนไม่กินอะ กล้วยไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอางี้เลยอะ เดี๋ยวก่อนโอ้เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเสร็จแล้วเลี้ยงตัวเองบ้างเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ล้วนเพี้ยนไก่ไม่เพี้ยนเพี้ยนไม่สนแล้วแต่เพี้ยนบอกแล้วว่าไม่ไก่อร่อยแน่นอน
ตามลายแทงที่เพี้ยนบอกเลยดีกว่าตามกันมาครับ
เดินมาถึงร้านที่เป็นเป้าหมายของเราในวันนี้แล้ว

อย่ารอช้าข้ามฝั่งไปเลยดีกว่าครับ
ก๋วยเตี๋ยวล้วนล้วนเนี่ยมันมาจากคำว่าสวยล้วนหรือเปล่าครับ
ล้วนนี่เป็นชื่อของแม่ใหญ่ค่ะ ที่เขาเป็น คนก่อตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวล้วนอ๋อแม่ใหญ่เหรอ
เป็นคนคิดสูตรทุกชิ้นค่ะ ขายกันมาตั้งแต่รุ่นแม่ใหญ่เนี่ย
กี่ปีแล้วครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบปีนี่ก็แสดงว่าเป็นรุ่นลูกแล้วเนาะ
รุ่นเหลนค่ะ ใช่ค่ะ รุ่นเหลนเลยเหรอ นี่รุ่นเหลนเลยนะ
บอกว่าดังมากลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูแล้ววันวันหนึ่ง
ขายหมดไปกี่กิโลในวันหนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าสิบโลค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบโลอะบอกตรงหมดเป็นพันเป็นหมื่น
งั้นวันนี้จัดไว้สักกี่เมนูครับผมเนี่ยหิวหิว
ว่าจัดเต็มโต๊ะเลยนะ คนสวยใจดี มีอยู่ที่นี่ ค่ะ
ลโบรีเนอะจ้ะค่ะงั้นไปที่โต๊กันเลยดีกว่านะครับไปครับ
อย่ารอช้าเลยก๋วยเตี๋ยวผมมาแล้ว เส้นเล็ก ใช่ค่ะเส้นเล็กค่ะ
เป็นเส้นพระเอกเลยนะเดี๋ยวลองทานดูก่อนนะครับว่าเส้นเล็กของที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะ

เตี๋ยวชามนี้นี่ทีเด็ดจริงนะคุณผู้ชมนะโอเคอย่างแรกผมว่ามันจะเริ่มกันที่ความหวานก่อน
ใช่ แต่มันเป็นความหวานของตัวน้ำซุปมันถูกไหม พอมันหวานกลมกล่อมแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ
ทานไปกับตัวเส้นเอ้ยเส้นเล็กลวกเก่งจังเลย
คือมันไม่แข็งกระด้างแต่ว่ามันนิ่มพอดีพอดีคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ตัวหมูหมักค่ะอันนี้ทีเด็ดเลยใช่รสชาติดีอะ
มันมีความนุ่มแล้วก็ความหอมหวานของตัวเนื้อหมูหมักอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ร้านนี้เขาไม่ได้ดังเฉพาะลูกชิ้นหมูอย่างที่ผมบอกไป
ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เนื้อหมักของเขาเนี่ยอร่อยมาก
เดี๋ยวผมให้ดูก่อนชามนี้เป็นชามที่ทีเด็ดจริงจริงทุกคนที่มานะ
เขาสั่งแต่ชามนี้กันทั้งนั้นคือเกาเหลาเนื้อเนื้อมาเป็นชิ้นแบบเนี้ย
เนื้อสดผ่านไปนี่มีเนื้อเปื่อยด้วย
เปื่อยมาเป็นชิ้นแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหเต็มปากเต็มคำแน่นอน
กินแล้วนะ เอา
ถูกใจจริงสำหรับเกาเหลาตัวเนื้อเนี่ยโอ้โหรสชาติมัน
คือมันเข้มข้นแล้วมันก็ไม่เหนียวเลยนะ ค่ะเราใช้ส่วนผสมที่ว่าของรุ่นย่าล้วนเขาหมักมาให้ค่ะอืม
เปื่อยเราเนี่ยต้มนานไหมหรือมีวิธีการทำนานแค่ไหน
เนื้อเปื่อยนี้ถ้าเราจะให้หอมอย่างที่ให้นุ่มเนี่ยเราจะไม่ใช้เตาแก๊สค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นเตาฟืนเตาถ่าน โอ้เตาฟืนล้วนๆเลยนะ
ค่ะส่วนน้ำซุปเนื้อเนี่ยเราจะใช้เป็นกระดูกของเนื้อข้อของเนื้อโดยเฉพาะเลยค่ะ อ๋อ
จะทำให้กลิ่นหอมหวานค่ะน้ำซุปค่ะ แหมต้องบอกเลยครับคุณผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยวร้านล้วนเนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือจริง
ไม่ว่าจะเป็นหมูหมักลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อย
หรือแม้กระทั่งน้ำซุปร้อนๆสดหวบเข้าไปต้องบอกเลยว่า
เข้มข้นอร่อยกลมกล่อมเอามากเลยล่ะครับ
ดูผมนั่งทานแล้ววางเต็มโต๊ะขนาดนี้อยากรู้ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเท่าไหร่ก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบห้าบาทค่ะ
ลองมาทานกันดูเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเพราะว่าโอ้โหดูแล้วอร่อยถูกใจและราคาไม่แพง
และการเดินทางมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชิ้นล้วนก็ไม่ยากเลยล่ะครับ
เพียงแค่ขับรถเข้ามาที่ตัวเมืองลบบุรีแล้วตรงมาที่วงเวียนศรีสุริโยไทย
สังเกตง่ายทางขวามือก็จะเห็นร้านล้วนตั้งตรงานอยู่ตรงวงเวียนนี่แหละครับ
อะไรที่ติดอกติดใจมากมาก ลูกชิ้นนะ ก็คือลูกชิ้นเขา ลูกชิ้นเขาจะชื่อคือชื่อเขาจะดัง
กินมาตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นปู่ย่าตายายเขาแล้วค่ะ
มาลพบุรีก็ต้องมากินนะครับ อร่อยมากครับ
ก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเปล่าอร่อยล้วนค่ะ
เนื้อมันมันนุ่มชิ้นเนื้อมันจะใหญ่ด้วย

วันนี้หนูสั่งหมี่ขาวแห้งหมูหมักมาค่ะ
เวลาไหนเนี่ยหนูหิวเนี่ยหนูก็ต้องคิดถึงร้านนี้ตลอดค่ะเพราะว่ามันอร่อย
อันนี้น้องเขาพูดจากใจจริงเด็กก็ไม่โกหก
อร่อยจริงเด็ดมาก

อร่อยแบบนี้นะตามธรรมเนียมของเรานะครับ
ทายาทรุ่นที่สี่ของร้านนี้
สุดสวยจริงๆขอบคุณนะครับ
สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรถคู่ใจของผมนะครับ
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
ที่พามาตลอดกินถึงที่นี่ที่จังหวัดลบบุรีครับ
อร่อยแบบนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงสวยมาก เด็ดมาก
แม่ค้าสวย ก็สวยก็ยอมรับแต่พูดถึงเรื่องของก๋วยเตี๋ยว
ก็อร่อยจริงเด็ดมากที่เด็ดกว่าก๋วยเตี๋ยวก็คือลิง